ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยถ้าจะว่ากันไปเนี่ย
ความจริงแล้วช่วงหยุดแบบนี้เนี่ยเขาจะหยุดสิบสาม

อ่าเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของร้านอาหาร
ร้านแถวรามอินทราในกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
นี่ไม่ได้จัดงานเทศกาลสงครานอะไรไม่ได้ขออนุโยงอนุญาตอะไรนะ
เป็นพื้นท่งพื้นที่อย่างถนนข้าวสารก็ไม่ใช่นะ

แต่ว่าในร้านเนี่ยเขาจัดเหมือนกับเป็นการขายแพ็คเกจ

คือถ้าไม่บอกจะนึกว่าเป็นภาพเก่า
เมื่อหลายปีก่อนก่อนโควิดสิบเก้า

ผู้ประกอบการเขาไม่ได้จัดงานเล่นน้ำสงคราน
แต่ว่าคนมาที่นี่กันก็ยังพอเข้าใจได้

แต่ที่นี่นี่เป็นร้านอาหารนะครับ
แถวรามอินทราในกรุงเทพนะครับทุกผู้ชมครับ

มียิงน้ำเปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนาน
คือถ้าเกิดไม่ได้เบลอภาพแล้วดูภาพ
แบบภาพจริงเลยเนี่ยนะที่เขาถ่ายคลิปมาเนี่ย
จะเห็นเลยว่าแมสเมิร์สอะไรพวกนี้ไม่มีเลย

ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยอะไรกันเลยนะครับ
ก็ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเนี่ยแหละฮะ

คือเพจของทางร้านเอง
เขาไปตรวจสอบกันร้านอาหารแห่งนี้นะครับ

เนี่ยนี่เขาโพสต์เอาไว้นะฮะโพสต์เอาไว้บอกเนี่ย

อุ๋ยต้องอ่านช้าเลย อ่าต้องช้าช้าใช่ไหม

โสดสาดสาด
ทั้งหมดบัตรยืนสามร้อยต่อท่าน

แต่ว่าไอ้พันเจ็ดหนึ่งถังอาจจะแบบ
ถ้าโต๊ะไหนมาสี่คนอาจจะให้น้ำถังหนึ่งหรือเปล่า
แต่ชื่องานมันก็มีคำว่าศาสตร์อยู่แล้วอะก็เหมือนกับเอ๊ะเป็นงานแบบสาดน้ำได้เหรอ นี่ฮะแล้ว
แล้วที่เขาโพสต์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือรับจองของสิบสามเมษายนนะ
แต่งานเนี่ยของร้านเนี่ยงานโสดศาสตร์ศาสตร์เนี่ย จัดตั้งแต่ สิบสอง เมษาถึง สิบห้า เมษา
มีคอนส่งคอนเสิร์ตอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแสดงว่าคืนนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้าย
ท่านผู้ชมครับชาวเน็ตหรือว่าประชาชนโดยทั่วไป
เห็นคลิปนี้แล้วบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
คนแน่นคนเยอะเหลือเกินไม่มีการเว้นระยะห่างไม่สวมแมส

บางคนเข้าไปโพสต์เนี่ยไปคอมเมนต์กันเนี่ยนะฮะ
บอกไปให้สุดแล้วหยุดที่สองขีด
ไม่ใช่เรื่องสนุกนะไอ้สองขีดในการติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
คืออันนี้มันไม่ใช่แบบโอ้โหสถานที่ที่ปกติแล้วมีงานสงคราน

อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นร้านอาหารที่เขาก็มีข้อห้ามอยู่แล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเพจของทางร้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้โพสต์เอาไว้บอกขอยกเลิกงานคืนวันนี้แล้วนะ

เมษายนคืนนี้ให้เหตุผลบอกว่าการจัดงานมันขัดต่อกฎหมายการควบคุมโรค
ว่าด้วยเรื่องการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเยอะเกินจำนวน
ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานด้วย
หากลูกค้าที่สำรองที่ไว้แอดมินจะทำการติดต่อกลับนะครับ
ว่ามันขัดต่อ ต่อกฎระเบียบต่าง

ไปที่ร้านที่จัดงานเนี่ย
พบว่าวันนี้เขาก็ขนย้ายอุปกรณ์หรือถอนเวทงเวทีกันหมดแล้ว

อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็มีผู้ใหญ่สั่งเอาไว้

บอกว่าให้รอสอบถามกับผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง
เขาก็มีหน้าที่แค่มาเคลียร์พื้นที่แค่นั้นเอง